สำหรับพี่น้องชาวไทยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
โอ้โหได้สนุกสนานกับทะเลกรุงเทพ

มีเวลาตากผ้ามีเวลาล้างรถกันบ้างนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องเตือนต่อไปก็คือพี่น้องชาวเหนือนะครับ

การว่าหลายพื้นที่เลยทีเดียวคงจะต้องเตรียมรับมือกับฝนที่

ก็ใครที่จะไปเที่ยวเหนือใครที่อยู่เหนืออาจจะต้องระวังหน่อย
ปัจจัยเกิดจากอะไรเดี๋ยวมาดูกราฟิกตรงนี้กันนะครับ
ตอนนี้ปัจจัยหนึ่งปัจจัยที่ทางทีมข่าวพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ได้ติดตามมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ

ที่พัฒนามาจากหย่อมความกดอากาศต่ำ
ตัวนี้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วเขาอยู่บริเวณกลางประเทศ
ดึงเอาฝนจากบริเวณฝั่งตะวันออกเข้ามา

แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกชุกตกหนัก
ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน
แต่ว่าตอนนี้มีพายุลูกนี้เกิดขึ้น
แล้วก็พายุลูกนี้มีทิศทางเคลื่อนที่เข้าสู่พม่า
นั่นก็หมายความว่าการเคลื่อนที่ของพายุนี้

ก็จะพุ่งไปตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่

เพราะว่าตอนกลางของประเทศ

ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปตกได้เยอะเท่าที่ควร

ทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้ก็อาจจะต้องระวังหน่อย
อาจจะมีฝนตกเยอะจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูภาพรวมการคาดการณ์ฝน
รายชั่วโมงนะครับในเมืองไทยของเราว่า
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนจะตกมากตกน้อยแค่ไหน
ไปดูช่วงเก้าโมงวันนี้
จากการตรวจสอบช่วงเก้าโมงวันนี้
กลุ่มฝนนั้นค่อนข้างที่จะมีการกระจายตัวบาง
สีฟ้าคือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝน
สีม่วงสีเหลืองสีแดงคือตกหนัก
สังเกตว่าไปอยู่ตรงกลางของพายุแล้ว
สังเกตว่าส่วนใหญ่กลุ่มฝนไปอยู่บริเวณฝั่งตะวันตก
แล้วก็จะมีกลุ่มฝนที่มาแถวอีสาน
ฝนกลุ่มนี้ก็จะค่อยดูดมาฝั่งตะวันตกเช่นเดียวกัน
ตอนนี้เนี่ยนะครับมีกลุ่มฝนแถวชนบุรีแถวฉะเชิงเซา
ก็กำลังมุ่งหน้ามาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ

เพราะคุณผู้ชมรายงานมาเยอะนะแถวชมบุรีแถวระยอง

เดินทางจากตราดมาโรงพยาบาลพระมงกุฎ
วันนี้มีฝนตกตลอดทางเลย
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็กลุ่มฝนเนี่ยนะครับก็
เพิ่มมากขึ้นนะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตก
นี่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
พบว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีทิศทางเคลื่อนที่เข้าสู่พม่านะครับ

อย่างที่บอกแล้วครับว่าจุดที่จะได้รับผลกระทบเต็ม
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
อยู่บริเวณดังกล่าวก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วย
ทีนี้จากเมืองไทยของเราเดี๋ยวไปดูที่ต่างประเทศกันบ้างดีกว่านะครับ
ไปเที่ยวแล้วก็ปรากฏว่าระหว่างที่ไปนั่งพักผ่อน

เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแปลกเกิดขึ้น
เป็นอะไรเดี๋ยวไปชมกันครับครับ นี่แหละครับ

นี่คือน้ำวนกำลังนั่งจิบกาแฟกันอยู่

นี่เป็นภาพกราฟิกภาพยนตร์ฮอลลีวูดหรือเปล่า?

เป็นภาพถ่ายจากมือถือนะครับ
นี่คือภาพของน้ำวนขนาดใหญ่นะครับ

เกิดขึ้นบริเวณทะเลหลังโรงแรมบนเกาะ

ครอบครัวก็เลยถ่ายภาพนี้มาได้นะครับ

ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งเกิดจากการที่กระแสน้ำ
มีการไหลในแนวดิ่งผ่านช่องแคบเช่นรูต่างๆเหมือนชักโครกเหมือนเหมือนอ่างน้ำแบบนี้นะครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเกิดจากพายุมีการก่อตัวของพายุบริเวณดังกล่าว

งั้นแสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นพายุหรือว่าใต้ใต้ทะเลเขา แต่ดู
นะครับดูแบบนี้ก็ไม่ควรที่จะถ่ายนาน เอาถ่ายพอหอมปากหอมคอแล้วก่อนวิ่งหนีก่อน
แล้วก็หาที่กำบังหลบภัยที่แข็งแรงดีกว่านะครับเอาละครับ
ปิดท้ายวันนี้นะครับกับเวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุส
ลิมนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ทั่วโลกนะครับ
ว่าตอนนี้สภาพอากาศแต่ละจุดเป็นอย่างไรครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ ขอบคุณด้วยครับ
رمضان رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب رمضان.
โปรดติดตามตอนต่อไป